แต่ว่าจะให้คุณผู้ชมไปฟังการแถลงของผู้ราชการจังหวัดเชียงรายก่อน
อย่างที่เรารู้กันว่าท่านจะแถลงเนี่ยวันหนึ่งสองครั้ง

ให้คุณผู้ชมไปฟังกันนะคะว่าช่วงแรกเอาช่วงแรกก่อนนะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้แถลงความคืบหน้าอะไรอย่างไรบ้างนะคะ
โดยนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ออกมาแถลงข่าวหลังซ้อมแผนเสมือนจริง
คือเมื่อวานท่านบอกแล้วจำได้ไหมคะที่บอกว่า
ไม่ต้องตื่นตกใจนะจะมีการซ้อมเสมือนจริงให้ความร่วมมือด้วยอย่าจอดรถเกะกะ
ก็เริ่มเลยทำทุกขั้นตอนเหมือนจริงตั้งแต่ลำเลียงออกมาจากถ้ำ
เอาขึ้นมาปากถ้ำส่งขึ้นรถพยาบาลคัดกรองผู้ป่วยหนักเบาระดับต่างกัน
เพื่อตัดสินใจส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลว่าจะไปที่ไหน
พอซ้อมเสมือนจริงเสร็จเนี่ยมันมีปัญหาพี่อุ๋ย

การจราจรนี่ไปไกลถึงเชียงรายเลยนะการจราจรเนี่ยมันมีปัญหาทุกที่เลยจริง
คือการจัดระเบียบรถหน้าถ้ำเนี่ยรถพยาบาลออกมาได้ช้าค่ะ
คือรถพยาบาลเขาเตรียมเอาไว้สิบสามคันเลยนะหนึ่งคนต่อหนึ่งคันเลย
แล้วเขาก็จะตามกันออกมาเป็นขบวนทีนี้มันออกมาไม่ได้เพราะรถติดวน
รถพยาบาลที่มาจากนอกพื้นที่เองบางทีเขาไม่ได้ชำนาญเส้นทาง
เขาก็มีการขับอ้อมบ้างขับวนบ้างไม่แน่ใจ
ก็เลยส่งผู้ป่วยไม่ได้ตามเวลาที่กำหนดค่ะ
ซึ่งผู้ว่าก็บอกไปว่ามันกินเวลาเกินกว่าที่ตั้งใจไว้เนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงเลยนะ

จะเอาปัญหาที่เจอในการซักซ้อมนี้เนี่ยไปปรับปรุงการทำงานเป็นบทเรียนครั้งต่อไปค่ะ
นี้เองนะครับต้องขอบคุณทุกหน่วยนะครับที่ช่วยกันปฏิบัติ
ว่าจะเป็นตำรวจนะครับที่เป็นคนรูทต่างๆให้แล้วก็จัดอำนวยความสะดวกเดินทางออกไปนะครับ
หมอต่างๆที่เข้าไปนั่งรถทุกคันปฏิบัติเหมือนกับเป็นผู้ป่วยจริงนะครับ
หน่วยพยาบาลที่มาช่วยท่านไปดูก็ได้ข้างรถนะฮะ
คัญสำหรับน้องสิบสามคนคนละแห่งทั้งนั้น
การบูรณาการนี่ไม่ง่ายนะที่จะเอารถหรือทีมแพทย์จากทุก หน่วยมาแล้วบูรณาการเป็นทีมเดียวกันได้นะครับ
อันนี้เราทดสอบเพราะฉะนั้นข้อบกพร่องในวันนี้ เราก็จะน้อมรับกลับไปปรับปรุง
นอกจากนี้นะครับทางผู้ราชการจังหวัดเชียงรายยังได้ชี้แจงถึงการจัดระเบียบการแถลงข่าวนะครับ
บอกว่าจะมีขึ้นวันละสองครั้ง และจากนี้ไปก็จะแจก จดหมายข่าวนะฮะ
เพิ่มเติมด้วยทุกครั้งไม่ว่าจะมีความคืบหน้าของสถานการณ์มากน้อยเพียงใด
และขอความร่วมมือว่าไม่ให้มีการไลฟ์เฟซบุ๊คพร่ำเพื่อ
เนื่องจากภาพบางภาพไม่สมควรที่จะนำเสนอออกไป
รวมถึงการนำเสนอข่าวเมื่อมีความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่าง
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีทฤษฎีในการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป
โดยเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์
ว่าทำไมถึงไม่ทำตามคำแนะนำเหล่านั้น
ก็พร้อมน้อมรับทฤษฎีทุกทฤษฎีมาใช้นะครับ
แต่ผู้ที่ให้ความคิดเห็นเนี่ย
ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์หน้างานมันมีข้อจำกัด
การตัดสินใจและการวางแผนในฐานะผู้บริหารสถานการณ์
มีการหารือและวางแผนกันมาพอสมควร
และคิดว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ที่หน้างานที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่มีการเสนอเรื่องออกมาแล้วก็ลักษณะเป็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
มันจะบรรทอนการทำงานของเจ้าหน้าที่
เรากลับเรียนว่า ทุกเรื่องเนี่ย
ว่าเราจะตัดสินใจดำเนินการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย
เราคุยกันมาพอสมควรเราวางแผนกันมาพอสมควร

เพื่อรองรับมันตกลงไปตามสเต็ปที่ความสำคัญ
การที่เราจะใช้แผนใดมาในการสู้ ปฏิบัติงานนะครับ
แต่ก็จะมีคนที่มีทฤษฎีเยอะว่าอย่างนี้อย่างนี้น่าจะดีน่าจะดี
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติของเรานะครับในบางเรื่องเนี่ย
เราออกไปเราก็จะโดนตำหนิอยู่เสมอว่าทำไมไม่ใช้วิธีนี้ไม่ใช้วิธีนี้
ผมกลับเรียนว่าทุกทฤษฎีถ้าปฏิบัติได้หน้างานเนี่ย

บางทฤษฎีเนี่ย ยืนสัมภาษณ์ตรงนั้น

หรือองค์ความรู้ขนาดไหนขนาดใดก็ได้
แต่เรากลับเรียนว่า บางครั้งเนี่ย
เราก็ หน้างานมันมีอะไรที่ ยากกว่าที่คิดเยอะนะครับ
อย่างนี้เนี่ยบางทีมัน
กับผู้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเช่นเดียวกัน

เป็นทฤษฎีที่ฟังแล้วมีบริบทที่ดี
ท่านก็รับฟังท่านก็ทำของเขาแต่ท่านได้
แต่ถ้าไม่เหมาะไม่ควร
ขอความกรุณาเป็นวิทยานของท่านด้วยในการที่จะให้ความร่วมมือกับผู้ปฏิบัติงานของพวกเรานะครับ
นี่นะฮะก็ต้องเข้าใจคนที่ทำงานอยู่ด้วยนะ
บางครั้งเราก็อาจจะแสดงความคิดเห็นกันได้ว่าทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้
เข้าใจว่าอยากจะช่วยแต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าเจ้าหน้าที่หน้างานเขาทำทุกวิธีที่ทำได้แล้วจริงๆ
เพียงแต่ข้อจำกัดมันมีเยอะมาก